ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้

เพราะว่าไม่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าการใช้รถใช้ถนนนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
สิ่งที่ต้องเจอกันก็คือความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
นี่คือสิ่งที่หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

ซึ่งอย่างที่ได้มีการคาดการณ์มาก่อนหน้านี้นะครับ
ว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เราเคยเจอกันมาแล้วนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้านั้น
ก็ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
ทำให้เกิดความเสียหายในหลายจุดเลยทีเดียว
ในช่วงนี้ฝนยังคงเน้นบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างซะส่วนใหญ่
แต่เมื่ออากาศเย็นเข้ามาเนี่ยนะครับ

จะเคลื่อนที่เข้ามาหลังจากที่พายุลูกนี้สลายตัวไปแล้ว
คือช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเข้ามาทางภาคอีสานก่อน
ดังนั้นช่วงแรกก็จะมีการ ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
อีสานตอนบนก็จะเป็นจุดแรกครับที่ต้องเจอ

แล้วก็ต่อไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จุดที่มีฝนตกเยอะหน่อยก็คือในบริเวณตอนกลาง

สิ่งที่ชาวเหนืออีสานตอนบนจะได้เจอกัน

คุณผู้ชมนี่คืออากาศในช่วงประมาณสามโมงนะครับ

ถ้าหากมีฝนตกลงมาแล้วในช่วงวันศุกร์นี้

ภาคเหนือนะครับภาคกลางภาคอีสาน
สีนั้นจางลงนั่นหมายความว่ามีกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
รวมไปถึงมีปริมาณฝนเข้ามาทำให้
อุณหภูมิความร้อนที่เราเจอกันก่อนหน้านี้ลดลงด้วยนะครับ

แต่แน่นอนครับนี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะเทลงมา
วันสองวันนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
สีเหลืองคือจุดที่มีโอกาสเกิดฝน
ถ้าหากควบรวมไปกับวันเสาร์อาทิตย์
สังเกตว่าสีแดงเริ่มปรากฏนะครับแล้วก็ปรากฏขึ้นค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
หมายความว่าฝนที่จะตกมาในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
และหากคำนวณต่อไปจนถึงสัปดาห์หน้า
ก็จะทำให้ในจุดที่บริเวณที่มีฝนตกเนี่ย

อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
ทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องของหมอกควันก็เช่นเดียวกันครับ

หมอกควันที่เข้ามาปกกลุ่มก่อนหน้านี้ในหลายพื้นที่

พอมีฝนเข้ามาควันเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ

ผมว่าข้อมูลเหล่านี้คงจะใช้เป็นข้อมูลในการวางแผน
การเดินทางท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ